ส่วนวันนี้มีเรื่องราวของการเปิดที่ทำการของสมาคมแห่งใหม่นะครับ
ก็มีการปรับปรุงในพื้นที่ของการกีฬาแห่งประเทศไทย
แล้วก็มีเรื่องของสัญญาพี่ซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมืองมาฝากกันด้วยครับ

ที่ทำการก่อสร้างปรับปรุงในพื้นที่ของอาคาร สี่สิบ ปีการกีฬาแห่งประเทศไทย

จากต่างประเทศและผู้สนับสนุนครับ

ขนาดพื้นที่ แปดร้อยหกสิบ ตารางเมตรอย่างเป็นทางการ
ขณะนี้เป็นเวลาหนึ่งปีพอดีที่เข้ามารับตำแหน่ง
และได้ทำตามเป้าหมายที่วางไว้คือการสร้างสำนักงานใหม่จนเสร็จ

การสร้างศูนย์ฝึกฟุตบอลแห่งชาติ
เพื่อพัฒนาทีมชาติไทยในระยะยาว
ส่วนความเคลื่อนไหวของเกียรติศักดิ์เสนาเมืองครับล่าสุด
เหลือเพียงแค่รายละเอียดเพียงเล็กน้อย
ในสัญญาฉบับใหม่จะมีรายละเอียดของการพัฒนาเยาวชนรวมอยู่ด้วย
หากไม่มีอะไรผิดพลาดจะตกลงเซ็นสัญญากันในสัปดาห์หน้าครับ
ตอนนี้สัญญาก็ให้ฝ่ายกฎหมายดูไม่มีอะไรนะครับ
ก็คิดว่าคือจริงๆแล้วตอนนี้เราเตรียมงานของทีมชาติไปล่วงหน้าด้วยซ้ำไปนะครับ
ก็คิดว่าไม่น่าจะเกินอาทิตย์หน้านะท่านนายกก็คงจะเซ็นกับซิโก้แล้วนะครับก็
ก็ไม่ไม่ไม่ต้องเป็นห่วงนะครับเพราะว่าวันนี้เนี่ยเราต้องทำเพื่อเพื่อประเทศชาติอยู่แล้วนะครับนะ
ในส่วนรายละเอียดก็คือท่านนายกอยากให้ช่วยหลายอย่าง
เก็บตัวฝึกซ้อมในวันที่สิบสามมีนาคม
แล้วก็จะลงนาม ลงสนามขออภัยนะครับในศึกบอลโลก
รอบคันเลือกโซนเอเชียในกลุ่มบีนัดที่หกแล้วก็เจ็ดนะครับ
ในการเจอกับซาวดีอาราเบียในบ้านแล้วก็ปลุกไปเยือนญี่ปุ่น
ในวันที่ ยี่สิบสาม และ ยี่สิบแปด มีนาคมนี้ตามลำดับครับ